ในท้องตลาดนี่ตอนนี้ชุดไทยขาดตลาดนะคะคุณอรัชพร ใช่ใช่เพราะว่าขายดีมากจริงๆ
มันก็เลยเกิดเป็นปัญหาเพราะว่าที่สารเจ้าแม่แห่งหนึ่งที่อ่างทองเนี่ย
ชุดไทยที่คนเขาเอามาถวายเจ้าแม่เนี่ยโดนโจรขโมยไปสามสิบกว่าชุดค่ะ
คนดูแลสารบอกว่าเรื่องนี้ไม่ต้องถึงมือตำรวจ
ปล่อยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเจ้าแม่จัดการ
เพราะว่าเชื่อว่าใครที่เอาไปจะโดนอาถรรพ์
และสุดท้ายเก็บเอาไว้ไม่ได้ต้องเอาชุดไทยมาคืนนะคะ
โดยที่สารเจ้าแม่สร้อยทิพย์เจ้าแม่สร้อยศรีสุวรรณ
ที่ตำบลสาลาแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเนี่ย
พอทีมข่าวไปตรวจสอบคนดูแลสารก็บอกว่า
โดนคนร้ายขโมยชุดไทย
โดนขโมยเครื่องประดับจากตู้กระจก
ที่ชาวบ้านเขานำมาแก้บนถวายกับเจ้าแม่สามสิบชุด
คนร้ายน่าจะขโมยไปอาจจะไม่ได้เอาไปใส่นะ
อาจจะเอาไปขายตามตลาดนัด
เพราะว่าช่วงนี้กระแสก็กำลังมา
โดยนางบังออนบุรีรักษ์รองประธานสภาเทศบาลตำบลสาลาแดง
คนที่เป็นคนดูแลสารเจ้าแม่เนี่ยนะคะ
ก็ให้ข้อมูลบอกกับเรา

ซึ่งคนดูแลสารบอกว่าไม่แจ้ง
เชื่อเรื่องศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่
ที่จะทำให้คนร้ายที่ขโมยชุดไป

คือกลัวว่าคนร้ายอาจจะเอาไปขายที่ตลาดนัด
คนที่จะซวยเนี่ยก็คือคนที่มาซื้อ

ก็เลยบอกว่าระวังระวังอาถรรพ์ของเจ้าแม่

ทำให้ขโมยที่มาขโมยเนี่ย มาลักไปโดยไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลย ไม่กลัวเลยว่าแม่จะมีอะไรบ้าง คนเขาเอามาทำบุญเนี่ย มาลักไป
ก็คาดว่าเนอะน่าจะเอาไปขายตามตลาดนัด
หรือว่าไปขายตามแบกระดินนะคะ

ทั้งชุดเลือกชุดที่ดี
เครื่องประดับที่สวยๆเอาไปหมดเลย อืม
ทีนี้มาดูเรื่องราวประวัติ

เจ้าแม่สร้อยศรีสุวรรณกันหน่อยนะคะ
เกิดจากที่ชาวบ้านคนหนึ่งเขาไปซื้อท่อนไม้
ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร
สูงสักสองฟุตหกสิบเซนติเมตร

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีพระมาทัก
ว่าเนี่ยท่อนตะเคียนมันไม่เหมาะสมที่จะวางไว้ในบ้านนะ
แต่ชาวบ้านคนนั้นเขาก็ไม่เชื่อคุณอรัชพร ค่ะ
จนหลังจากนั้นไม่นานเนี่ย
ชาวบ้านคนนั้นเขาอาเจียนออกมาเป็นเลือดแล้วก็เสียชีวิต
ทีนี้ทางครอบครัวก็เลยนำท่อนตะเคียนที่อยู่ในบ้าน
เอามาไว้ที่สารานี้
โดยมีชาวบ้านก็มาบนบาน
แล้วก็ถูกเลขเด็ดกันจำนวนมากเลยนะคะ
เลยมีการสร้างสารให้กับเจ้าแม่

รวมถึงชุดไทยเครื่องประดับต่างมาถวายกันอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปเดินตามตลาด
นัดตลาดแบกะดินแล้วเจอชุดไทยจะซื้อ
สังเกตให้ดีตรวจสอบให้ดีก่อน